ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชาเอาแต่หลอนตัวเอง
บอกตัวเองซ้ำๆว่าการชุมนุมของประชาชนนี้มีคนอยู่เบื้องหลัง
คิดดูถูกประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่คิดว่าประชาชนจะมีความคิดเป็นของตัวเอง
พอตนเองไม่มีสติปัญญาในการบริหารราชการแผ่นดิน
ก็เลยใช้มุกเดิมในยุคสงครามเย็น
คือสร้างปีศาจและยัดเยียดให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นศัตรู
จากนั้นก็ปลุกปั่นให้ประชาชนเกลียดชังกันจงใจสร้างความไม่สงบขึ้นมาเอง
โดยเอาประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นเหยื่อและหลอกใช้ให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเป็นเครื่องมือ
พอเกิดเหตุประทะกันก็ใช้อำนาจพิเศษ
ผมยืนยันครับท่านประธานครับว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นหลายๆจุดพร้อมกันทั่วประเทศ
แบบโครงการไล่ประยุทธ์ผุดทั่วไทย
ถ้ามีคนที่ต้องอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะก็น่าจะเป็นพรรคการเมืองที่เปิดเผย
กับสื่อมวลชนตรงๆว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเราเสียมากกว่า
เพราะนี่คือเหตุสำคัญครับที่ทำให้ประชาชนรู้โดยทันทีผ่านสื่อ
ว่ารัฐมนูลนี้ถูกออกแบบมาให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ไม่ได้ออกแบบมาให้กับประชาชนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชน
รัฐบาลที่มาจากรัฐมนูลฉบับนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรัฐธรรม
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นรัฐบาลเพื่อประชาชน
ท่านประธานครับ ผมอยากจะฝากไปถึงประชาชนผ่านท่านประธานว่า
ผมทราบถึงหัวอกหัวใจของประชาชนดีว่าการที่ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาล
ที่มาจากรัฐมนูลที่ออกแบบมาเพื่อพวกเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชน
มันอึดอัดคับแค้นจนแทบจะระเบิด
แต่สิ่งที่ประชาชนทุกฝ่ายต้องพยายามช่วยกันในเวลานี้ก็คือ
การประคับประคองไม่ให้สังคมนี้ต้องตกเป็นเหยื่อ
เงื่อนไขความขัดแย้งและความเกลียดชังที่ถูกสร้างขึ้น
วันนี้ต่างฝ่ายต้องยอมรับครับว่า คนที่คิดต่างจากเรานั้นมีอยู่จริง
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความคิดเห็นของเขา
เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความคิดเห็นของเรา
และต่างฝ่ายต้องมีความอดทนอดกลั้น
และยืนยันที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องมุ่งมาตรปรารถนาร้าย

ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมต้องเข้าใจก่อนครับว่า
ท่าทีที่ตรงไปตรงมาที่เราไม่คุ้นเคย
จนกลายเป็นความเกลี้ยวกราดในบางครั้ง
เป็นเพราะพวกเขาถูกกดทับด้วยอำนาจนิยมทั้งในครอบครัว
โรงเรียน สังคมและวัฒนธรรม
กับสังคมที่ชายเป็นใหญ่
สังคมที่ให้อภิษฎกับผู้เกิดก่อน
ระบบเส้นระบบอุปถัมภ์ระบบโซตัส
ที่ถ้าบอกแล้วเขาต้องเชื่อ

สั่งให้ทำก็ต้องทำห้ามถามห้ามสงสัย

สังคมที่ผู้ชุมนุมเติบโตขึ้นมา

ลายล้อมพวกเขาด้วยข้อมูลและข้อเท็จจริง
ที่เขาสามารถสืบค้นได้
ไม่ได้อยู่ในสังคมที่อุดมไปด้วยอารมณ์
แบบคนรุ่นเก่ารุ่นก่อนอีกต่อไป
ละครตบจูบที่ผู้ใหญ่ดูอย่างสนุกสนาน

แล้วข่มเหงกันขนาดนี้จะไปรักกันลงคอได้ยังไง
หรือต่อให้ผู้ใหญ่ในวันนี้บอกกับพวกเขาว่า

เขากลับถามผู้ใหญ่ว่าต้องเดินตามระยะกี่เมตร

เด็กรุ่นนี้ถามว่าน้ำร้อนที่ว่าเนี่ยกี่องศา

ที่จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการเยียวยา

ด้วยท่าทีที่เราไม่คุ้นเคย
ก็เป็นเพราะอำนาจนิยมของสังคม

เราจะใช้อำนาจนิยม
กดเขาให้หนักกว่าเดิมอีกต่อไป

ที่สำคัญที่สุดเราต้องพูดคุย

สายใยทางสังคมที่มีต่อกัน

สายใยของความเป็นเพื่อนที่เคยกอดคอกัน

และการมองพวกเขาในฐานะเพื่อนร่วมชาติ
ที่สักวันวิกฤตการณ์เกิดขึ้น

ที่จะฝ่าวิกฤตไปพร้อมกับเรา

ในขณะที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า

ซึ่งประชาชนอีกฝ่ายก็ต้องเคารพ
ความคิดเห็นและการแสดงออก

และพยายามมองไปที่เจตนาที่ดี
เราก็จะเข้าใจครับว่าการปฏิรูป
พวกเขาเสนอคือการปรับปรุงให้ดีขึ้น

เพื่อความสถิตสถาพรของสถาบัน

ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้สืบต่อไป

หลายท่านฮะได้ออกมานำเสนอแนวคิด

ในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากพวกเขา
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยน

ด้วยผลอย่าระแวงกัน
ผมเชื่อฮะว่าในปัจจุบันนี้

ยังมีหนทางที่จะคลี่คลายได้

ที่เป็นการเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง

สร้างพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้

ที่ประชาชนที่คิดต่างรู้สึกไว้วางใจ
ที่จะพูดคุยกันด้วยไม่ได้

ที่ประชาชนต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัย

บรรยากาศของประชาชนที่คิดต่าง
มีความไว้วางใจกันมากขึ้น

ถึงเจตนาที่ดีของกันและกันมากขึ้น

เพื่อหาทางออกในการปฏิรูปใด

หรือแม้แต่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์

หรืออย่างน้อยก็จะมีการทำประชามติ

ยังไม่สายเกินไปจริงๆ
เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่แม้แต่วันนี้จะรู้ตัวเอง

ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นตัวกลาง
ในการแก้ไขปัญหานี้ได้อีกแล้ว

รวมทั้งขอให้พักร่วมรัฐบาล
ได้พิจารณาถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล

อิสระจากกลไกของคอสช.
ให้มาขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูล

ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน

แล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนเสีย

ท่านเสียสละลาออกเถอะครับ

เพื่อให้ประชาชนได้นับอนาคต